ตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบด้วย
อักษรพระปรมาพิไทยวปรอยู่ตรงกลาง
อักษรสีขาวขอบเดินทองอันเป็นสีของวันจันทร์ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพ
ภายในอักษรประดับเพชรตามความหมายแห่งพระนามมหาวชิราลงกร
อักษรวปรอยู่บนพื้นสีขาบหรือสีน้ำเงินเข้มอันเป็นสีของขัตติยกษัตริย์
ภายในกรอบพุ่มข้าวบินสีทองสอดสีเขียวอันเป็นสีซึ่งเป็นเดชแห่งวันพระบรมราชสมภพ
กรอบทรงพุ่มข้าวบินอันเชิญมาจากกรอบที่ประดิษฐานพระมหาอุณาโลม
อันเป็นพระราชลันจกรประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
อันเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์
และเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราช

พร้อมอุณาโลมประกอบเลขมหามงคลประจำรัชกาลอยู่เบื้องบน
พระแสงขันชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากพยันตราย
พระแทร่จามรีทอดไขว้อยู่เบื้องขวาฐานพระกรกับพัดวานวิชนีทอดไขว้อยู่เบื้องซ้าย
โดยทานพระกรหมายถึงทรงดำรงราชธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุกมั่นคง
พระแทร่จามรีกับพัดวานวิชนีหมายถึงทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์
และฉลอมพระบาทเชิงงอนอยู่เบื้องล่างหมายถึงทรงทำนุบำรุงปวงประชาทั่วรัฐสีมาอาณาจักร
เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎประดิษฐานพระมหาเสวตฉัตรอันมีระบายขลิบทอง
จงกลยอดฉัดประกอบรูปพรมพักอันวิเศษสุด ระบายชั้นล่างสุดห้อยอุบะจำปาทอง
แสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพที่ปกแผ่ไปทั่วทิศานุทิศ
เบื้องล่างกรอบอักษรพระประมาภิไธยมีแถบแพรพื้นสีเขียวถนิมทองขอบคลิปทอง
มีอักษรสีทองความว่า พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปลายแถบแพรเบื้องขวามีรูปคชสีกายม่วงอ่อนประคองฉัตรเจ็ดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร
เบื้องซ้ายมีรูปราชศรีกายขาวประคองฉัตรเจ็ดชั้นหมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน
ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดินอยู่ด้วยกัน
ข้างคันฉัดด้านในทั้งสองข้างมีดอกลอยกนกนาคแสดงถึงปีมะโรงนักษัตริย์อันเป็นปีพระบรมราชสมภพ
สีทองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งของประเทศชาติและประชาชน